ส่วนอีกเรื่องหนึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
หลายคนขึ้นไปทดลองนั่งแล้วแต่ปรากฏว่า
เมื่อวานนี้เกิดขัดข้องครั้งแรกครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ซึ่งเปิดทดสอบเดินรถครบทั้ง ยี่สิบสาม สถานี
เมื่อต้นสัปดาห์คือวันที่ สิบเก้า มิถุนายน

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เกิดขัดข้องในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ

ที่ต้องการเดินทางไปปลายทางลาดพร้าว

ต้องเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีศรีกรีธา
สถานีกรันตันแล้วก็สถานีศรีเอี่ยมนะครับ
จากนั้นก็ประกาศปิดให้บริการชั่วคราว ห้า สถานีนะฮะ
ได้แก่ราชพร้าวร้อยหนึ่งสถานีบางกะปิแยกลำสาลี
ศรีกรีธาแล้วก็สถานีหัวหมาก
ก่อนที่จะเปิดให้บริการตามปกติทุกสถานี
ในเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาที
ก็ถือว่าเป็นเหตุขัดข้องครั้งแรกเลยนะครับ
ได้แจ้งว่าเกิดจากระบบป้อนกระแสไฟ

ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด
แล้วก็พิจารณากำหนดแนวทางในการป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะครับ
ก็เรื่องนี้เองนะฮะทางรพมก็ต้องมีการตรวจสอบนะฮะ

อาจจะมีการจ่ายตังค์สามกรกฎาคมนี้แล้วนะครับ
ส่วนอีกเรื่องเดี๋ยวไปที่เชียงใหม่กันฮะ

ใครจะไปเที่ยวเชียงใหม่ต้องรู้นะฮะ
ทางผู้ให้บริการแอปพลิเคชันทักทาย
แพลตฟอร์มบริการด้านการท่องเที่ยว
อำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว

คัดสรรพันธมิตรธุรกิจทั่วจังหวัดเชียงใหม่กว่า หกสิบ ราย
เพื่อให้ผู้ถือบัตรได้รับบริการที่ดีสะดวกสบายแล้วก็คุ้มค่า
สามารถเข้าไปโหลดแอปเชียงใหม่ทักทายพาส
ใน App Store แล้วก็ Play Store ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ทุกอย่างจบอยู่ในแอปเดียวนะครับ

ส่วนเรื่องสุดท้ายที่ต้องรู้เรื่องของค่าไฟนะครับ
นี่ครับเรื่องนี้ต้องรู้เลยนะครับ
แม้ว่าจะเกิดขึ้นไตรมาสสุดท้ายของปีก็ตามนะครับ
โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากรกภ.
เปิดเผยถึงแนวโน้มค่าไฟฟ้างวดปลายปี สองพันห้า
ก็คือเดือนกันยายนถึงธันวาคมว่าว่า
นี่ข่าวดีนะครับน่าจะมีโอกาสลดลง ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
จากประมาณการค่าไฟฟ้าที่น่าจะลดลงได้ สี่สิบแปด สตางค์ต่อหน่วย
แต่ว่ามันต้องนำคืนหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ยี่สิบแปด สตางค์ต่อหน่วย
เพราะว่าทางกฟภได้รับภาระค่าไฟฟ้าแทนประชาชนกว่า หนึ่งแสนล้านบาท

ซึ่งทางคณะอนุกรรมการกกพจะพิจารณาแล้วก็เสนอบอร์ดกกพ.
ในการเคาะราคาในเดือนกรกฎาคมนี้
ว่าจะมีการลดไตรมาสสุดท้ายของปี
ค่าไฟจะลดไป ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยจริงหรือเปล่านะครับ